ต่อกันที่จังหวัดบุรีรำนะครับผู้ชายคนหนึ่งก็ไปเที่ยวร้านอาหารกับเพื่อนรุ่นน้องนะฮะ
ระหว่างที่รุ่นน้องไปรอที่รถตัวเองก็เช็คบินแล้วก็เดินกลับตามไป
สักพักมีคนร้ายไปดักซุ่มอยู่เอามีดเนี่ยปาดคอนะฮะแต่ไม่เสียชีวิตนะฮะ
แล้วก็เหมือนกับว่าจะเป็นการทำเพื่อชิงทรัพย์แต่ว่าตำรวจก็คาดว่ามันอาจจะมีหลายประเด็นเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ
เมื่อช่วงสักประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาตำรวจสพนางรองจังหวัดบุรีรำนะฮะรับแจ้งมี
โดนมีดปาดคออยู่ที่บริเวณลานจอดรถร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อำเภอนางรองนะครับมีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
พอไปถึงเนี่ยคนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วครับนะมาทราบชื่อภายหลังชื่อนางรุ่งอายุนายรุ่งอายุห้าสิบสี่ปีครับ
ซึ่งเป็นลูกค้าที่มาเที่ยวก็นั่งดื่มกินกันปกติครับนะจังหวะจะกลับเนี่ยถูกคนร้ายเอามีดปาดที่คอ
แต่ว่ายังไม่ได้ลึกถึงจุดสำคัญมากแต่ก็บาดเจ็บสาหัสเลือดออกมาเยอะทีเดียว
ทีนี้คนที่ไปด้วยเนี่ยนะชื่อว่านาย ปฏิญาณขออภัยปฏิพาณนะฮะอายุยี่สิบสี่ปีเป็นเพื่อนรุ่นน้องของคนเจ็บ
เขาบอกแบบนี้ว่าตัวเองกับแฟนเนี่ยมาเที่ยว
แล้วก็มีพี่คนที่เจ็บเนี่ยมาด้วยก็นั่งรับประทานอาหารกันไป
กินกันไปตามปกติพอประมาณเที่ยงคืน
ร้านจะปิดแล้วก็ชวนกันกลับตอนนั้นตัวเองก็ไปรอที่รถ
ติดเครื่องรอในรุ่งเนี่ยกำลังเดินตามไป
ระหว่างที่จ่ายเงินเสร็จปุ๊บนะฮะเขาก็ไปรอที่รถก่อน
ตนเองได้ยินเสียงแฟนสาวตะโกนเฮ้ยพี่พี่โดนทำร้ายนะฮะ
ตัวของนายปฏิพาณเนี่ยก็ลงจากรถไปดู
เห็นในรุ่งฟุบกับพื้นไปแล้วแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อคลุมสีแดง
นะคาดว่าเป็นคนที่ก่อเหตุเอามีดปาดคอในรุ่งเนี่ยวิ่งหนีไป
ตัวเองก็วิ่งตามไปแต่ก็ตามคนร้ายไม่ทันนะฮะ
ตอนแรกเนี่ยเหมือนกับว่าตามคนร้ายเนี่ยสุดท้ายเขาสะดุดล้มแล้วก็บาดเจ็บที่เข่า
ทำให้ตามไม่ทันนะฮะก็เลยรีบกลับมาดูคนเจ็บก่อน
แจ้งกู้ภัยก่อนแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นเขาบอกว่าเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นการดักซุ่ม
เพื่อปาดคอชิงทรัพย์มากกว่ากับลูกค้าที่มาเที่ยว
แต่บังเอิญจังหวะที่ไปก่อเหตุเนี่ยมีคนเห็นพอดี
ก็เลยทำไม่สำเร็จนะยืนยันว่าไม่น่าใช่เรื่องชู้สาวนะครับ

อาวุธมีดยังตกอยู่ที่เกิดเหตุไหมฮะไม่เห็นมีดไม่เห็นมีด
เห็นพระเห็นรองเท้าแล้วก็เสื้อน่าจะเป็นของคนร้าย
อยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่ริมถนนอ๋อพระอยู่ริมถนน
รองเท้าอยู่ที่หน้ารถผมแล้วก็เสื้ออยู่ในป่า อืม
ที่คนร้ายวิ่งหนีไป เดี๋ยวตำรวจจะสอบปากคำคนเจ็บอีกทีนะฮะ
แล้วก็พยานต่างที่เห็นเหตุการณ์ด้วยรวมทั้งจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วย
ซึ่งจะหาเบาะแสที่เกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยเราตรวจสอบไปในรุ่ง
ผู้คนที่โดนปาดคอพ้นขีดอันตรายแล้ว

แล้วก็ไม่โดนเส้นเลือดใหญ่ไม่โดนจุดสำคัญ

จากการลงไปสอบสวนจุดเกิดเหตุของตำรวจพบหลักฐาน
ก็คือรองเท้าหนึ่งข้างแล้วก็เสื้อคลุมสีแดง
ซึ่งคาดว่าเป็นของคนที่มาก่อเหตุ
แล้วก็ตรงกันกับที่เพื่อนของคนเจ็บนั้นให้การเอาไว้ว่าคนร้ายใส่เสื้อคลุมสีแดง
ไปตกอยู่ที่ป่าย่าข้างทางห่างจากร้านอาหารสามร้อยเมตร
ก็เก็บไว้อันนี้ฮะเป็นหลักฐานสำคัญนะครับ
แล้วก็ไปเจอรอยเท้ารอยของรถจักรยานยนต์ต่าง
ซึ่งจอดอยู่จุดที่พบเสื้อด้วย
นะครับแล้วคาดว่าคนร้ายน่าจะไปจอดรอคนไปจอดรอนะฮะแล้วพอเห็นแล้วก็เข้าไปก่อเหตุนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังลงพื้นที่หารักฐานเพิ่มเติมนะครับซึ่งก็ตั้งเอาไว้สามประเด็นคือ
อาจจะเป็นการทำร้ายเพื่อชิงทรัพย์ชู้สาวหรือว่าความขัดแย้งส่วนตัว
ถึงแม้ว่าเพื่อนของคนเจ็บบอกว่าไม่น่าจะใช่เรื่องชู้สาวอย่างแน่นอน
แต่ว่าตำรวจเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้ต้องตั้งเอาไว้ก่อนยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะคะ